อีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้ว
คือมันมีเหตุการณ์ที่กู้ภัยเนี่ย
เขาพาผู้ชายสูงวัยแล้วล่ะประมาณหกสิบกว่าออกมาคือหามมาเลยนะคะ

แล้วในภาพที่ติดออกมาเนี่ยคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนนึงที่เอ๊ะดูเหมือนยังทำผมไม่เสร็จ
เป็นใครก็ดูไม่ออกแต่ว่าก็อยู่ข้างกู้ภัย

แต่เหมือนแต่งหน้าครึ่งกลางผมก็ทำครึ่งกลาง
พอไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลที่กำลังจะเป็นเจ้าสาว
เป็นพยาบาลที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวและแต่งหน้าทำผมอยู่
แต่ว่าเห็นกู้ภัยหามคนป่วยออกมาก็ออกไปดู

ถูกเกือบกลับไปเข้าพิธีไม่ทันครับ
เป็นภาพจากผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านายเกมทิชากรเผือกเนียมนะคะ
เขาโพสต์รูปกู้ภัยกำลังนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เนี่ยมีภาพผู้หญิงที่ยังทำผมไม่เสร็จ
อยู่ข้างติดตามไปตลอดค่ะ

ผู้หญิงในภาพก็คือนางสาวสุภาวิตาทองใหญ่หรือว่าน้องเบ
เป็นเจ้าสาวที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาในวันนั้นแหละ
แล้วก็เป็นพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลสุราชธานี
แผนกศัลยกรรมประสาทชายค่ะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องเบย์แต่งหน้าทำผมอยู่ที่ร้านเสริมสวย
ครับ ใช่ฮะ กำลังจะเป็นเจ้าสาวแล้วนี่ กำลังเตรียมสวยเลยล่ะ
ปรากฏว่าตาเนี่ยเหลือไปเห็นกู้ภัยหามผู้ป่วยออกมาจากบ้าน

ด้วยความเป็นพยาบาลเธอก็ออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นชายร่างเป็นร่างชายอายุหกสิบกว่านอนแน่นิ่ง
แขนขาเกร็งไม่รู้สึกตัวเธอก็เข้าไปช่วยเลยนะคะ
ช่วยเหลือกระตุ้นเรียกอยู่หลายครั้งผู้ป่วยไม่ตอบสนอง
เธอก็เลยขึ้นรถไปกับหน่วยกู้ชีพเลย
แล้วก็ประถมพยาบาลไปตลอดทางให้ออกซิเจนไปด้วย
จนไปถึงโรงพยาบาลขนอมนำส่งผู้ป่วยเป็นที่เรียบร้อย
ตัวเองถึงพุ่งตัวกลับมาทำผมแต่งหน้าให้เสร็จ

เธอบอกว่าเกือบแล้วอีกนิดเดียวจะไม่ได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
เกือบเข้าพิธีตัวเองไม่ทัน ครับ